สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่เธอ ได้แก่
เอาเหรอ น้องขนมทารีน่าโบเทสค่ะ

นี้บอกเลยว่าสมมงที่สุด
เรียกว่าสวยหวานและความสามารถรอบด้าน
จนกรรมการเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลย
น้องขนมทารีน่าโบเทสค่ะ
สาวลูกครึ่งไทยแอฟริกาใต้
คนนี้ ยี่สิบหก ปีเท่านั้น
มงลงไปเลยคุณผู้ชมค่ะนาทีประกาศผลโอ้โหคุณผู้ชมเจ้าตัวน้ำตาไหลเลย
เพราะนี่คือมงกุฎที่รอคอยมานานมากคือน้องขนมเนี่ยเขามีฝันฝันที่มากกว่าฝัน
ฝันว่าตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นนางงามจนมีโอกาสได้ประกวดหลายๆเวทีใหญ่ระดับประเทศค่ะ
ก็ทำผลงานถูกใจแฟนจนมีด้อมมี เอฟ ซี เยอะมากเลย
อย่างเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมนะเสียงเชียร์ของน้องในฮอนี่ดังที่สุดเลยก็ว่าได้
เรียกว่าเต็งหามาเลยและที่สำคัญไม่พลิกโผไม่หักปากกาเซียนคนไหนเลย
หลังล่าฝันมาอยู่ในรายการหลายครั้งยังไม่ถึงมงสักทีแต่วันนี้เธอทำสำเร็จแล้ว
ดูตามภาพไปเลยคุณผู้ชม ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำชุดราตรีหรือว่าการตอบคำถาม สวยทุก ชุดจริงๆ
ซึ่งหลายคนเนี่ยกลัวไมค์มากแต่น้องทำได้ดีจริงรวมไปถึงกิจกรรมนะคะ
ระหว่างการเก็บตัวเนี่ยน้องก็ทำให้กรรมการเทใจได้แบบว่าไม่มีข้อกังขาเลย
ไปที่ประเทศอินเดียหลายคนต้อง รอเชียร์กัน เลยนะ ซึ่งรองอันดับหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ค่ะครอบครัวของน้องขนมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบินมาให้กำลังใจลูกสาวด้วย
ส่วนน้องขนมค่ะการันตีด้วยใจเลย ปีนี้มงฟะมงมาแน่ๆ

เออนะคะฟังความน่ารักสดใสของน้องสักหน่อยจ้า
ดีใจมากและภูมิใจตัวในตัวเองนะคะเทรน่ารอทั้งชีวิตสำหรับนี้นะคะ It's my dream come.

แฟนๆปีนี้มงฟ้ามาแน่นะคะ ชาริน่าสัญญาชาริน่าจะทำอย่างเต็มที่นะคะ Hi กระเทย Hi กระเทย ชาริน่าเหมือนกระ
เทยนะคะ ทารีน่าเหมือนกระเทยนะคะ ทำไมกระเทยชอบทารีน่าค่ะ พี่กระเทยห้ามแกล้งทารีน่านะคะ
ฮ่ายลูกสาวน่ารักมาแหน่ด้วยจำมาแหน่ค่ะเสียใจแน่ค่ะแต่ว่า